ตามกันต่อนะครับสำหรับกรณีของเสียแพร่จำได้ไหมฮะ
คนที่ปล่อยเงินกู้แล้วก็ทวงหนี้โหด
เกิดขึ้นที่สนามบอลย่าเทียมที่จังหวัดขอนแก่น
ถูกทวงหนี้แบบโดนทำร้ายร่างกายและเจ็บตัวเลยนะฮะ
เมื่อวานตำรวจมาควบคุมตัวของเสียแพร่

แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่จังหวัดขอนแก่น
เสียแพรยังปฏิเสธข้อหาต่างนะฮะ
คุณผู้ชมไปฟังเสียงการปฏิเสธข้อหาของเสียแพร่หน่อยฮะ

แล้วก็เป็นช่วงจังหวะที่ชุดสืบสวนสพเมืองขอนแก่น
ได้นำหมายจับสารจังหวัดขอนแก่นเข้าจับกลุ่มนายธเนธเปล่งขำ
หรือว่าเสียแพรอายุสิบสองปีนายทุนปล่อยเงินกู้นอกระบบ
จับกลุ่มได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวาง
แถวใกล้ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ
เพราะว่ารู้ว่าเสียแพร่ก็มากบดานอยู่ที่กรุงเทพ
หลังจากไปก่อเหตุที่จังหวัดขอนแก่น

ปล่อยตัวออกมาเขาก็เลยกลับมาอยู่ที่ที่กรุงเทพ
ตำรวจของสพขอนแก่นเขาก็ตามมาเลย
มาถึงกรุงเทพมาจับกลุ่มตัวไว้ได้นะครับ
หลังจากนั้นก็ต้องนำตัวของเสียแพร่หรือนายธเนธ
ไปที่สพเมืองขอนแก่น
เพื่อไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ
ล่าสุดนะครับพันธ์ตำรวจเอกปรีชาเก่งสาริกิจ
ผู้กำกับการสภ.เมืองขอนแก่นเปิดเผยนะฮะว่าตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้แหละครับพนักงานสอบสวนสามนายที่แต่งตั้งขึ้นมาใหม่ได้ร่วมกันสอบปากคำผู้ต้องหาตลอดทั้งคืนเลยซึ่ง
ผู้ต้องหาให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับ

ทำการสอบปากคำเพิ่มเติมในบางประเด็น
ซึ่งยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดของสำนวนได้
และภายหลังจากสอบปากคำผู้ต้องหาเสร็จ
ก็จะคุมตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดขอนแก่น
เพื่อฝากขังผลัดแรกในสามข้อหา
ข้อหานักแล้วนะฮะไม่ใช่แค่ปรับเงิน หนึ่งพัน บาทนะ

จนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจ
ข้อหาทำให้บุคคลอื่น
กู้ยืมเงินโดยเรียกดอกเบี้ยอัตรา

ตามพรบห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา
ก็มีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินสองแสนบาท
และข้อหาที่สามคือเป็นผู้ทวงถามหนี้
กระทำการทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรงหรือกระทำอื่นใด
ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายของลูกหนี้
ตามพรบการทวงถามหนี้
โทษหนักนะฮะจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินห้าแสนบาท
นี่คือโทษหนัก สามข้อหาที่ทางศาลขอนแก่นเขาได้มีการออกหมายจับ
และตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นก็ไปตามจับกลุ่มตัวได้ในที่สุดนะครับ
ทางภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
และตอนนี้ก็ต้องคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนะครับ
น้องของผู้เสียหายนะครับน้องของผู้เสียหายก็ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
โดยมีเพื่อนแนะนำกระทั่งสนิทสนมกันจนสามารถที่จะขอกู้ยืมเงินกันได้
ขอยืมเงินกันจำนวนสี่ครั้ง ครั้งแรกเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท ครั้งที่สอง สองหมื่นบาท
ครั้งที่สาม สี่หมื่นบาทและครั้งสุดท้าย แปดหมื่น บาท
โอ้โหก็รวมกันไปประมาณสักแสนห้านะฮะ
โดยครั้งที่หนึ่งคือยอดเงิน หนึ่งหมื่น บาท และครั้งที่สองคือยอดเงิน สองหมื่น บาทนะครับ
ทางด้านของพี่สาวของเธอ ก็ได้ชดใช้หนี้คืนไปหมดแล้ว
ทีนี้ก็ยังคงค้างหนี้อยู่ประมาณสัก หนึ่งแสนสองนะ
ก็มีการเรียกเก็บดอกเบี้ยในอัตราสูงนะครับ
แล้วก็เกิดเป็นการทำร้ายร่างกายกันขึ้น
จนเป็นเหตุที่ตำรวจต้องตามจับกลุ่มตัวนะฮะ
เนื่องจากเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
แล้วก็เป็นนโยบายของทางรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบด้วยนะครับ
ตำรวจบอกว่าพฤติกรรมการปล่อยเงินกู้ของผู้ต้องหาบรายนี้คือ
ไม่มีการตรวจสอบหลักฐานของผู้กู้ยืมเงิน
เพียงแค่สถานที่ทำงานที่อยู่ก็โอนเงินกันได้ทันที
เมื่อเป็นลูกค้าในการกู้ยืมเงินแล้วนะฮะเขาเรียกว่าลูกค้านะครับ
ก็จะให้ลูกค้าไปหาลูกค้าต่อเพิ่มให้อีกรายนึง

สมมุติคุณอาริยาเป็นลูกค้าผมแล้วมากู้ ยืมเงินผม ค่ะ
ผมก็บอกคุณอาริยาบอกแนะนำลูกค้ามาใหม่สิ มาเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง
และมีการตกลงกันก็โอนเงินให้โดยง่าย
แต่ทีนี้มันไม่ง่ายตรงที่ว่าการไปทวงถามเนี่ย
ถ้าลูกค้าไม่คืนเงินก็โดนจัดการแบบนี้ทันทีเหมือนกันนะฮะ

นายแพร่หรือเสียแพร่ไปตามทวงหนี้โหดแบบนี้กี่ครั้ง
หรือมีเหตุอื่นด้วยหรือไม่นะครับ
ในส่วนประเด็นที่แม่ของสาวพีอาร์วัย สิบเก้า ปีบอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยคือมีแบ็คดีคือมีคนมีสีคอยปกป้องคุ้มกันอยู่

ตอนนี้ทางตำรวจได้ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการทวงหนี้ที่อ้างบุคคลที่มีความสำคัญ

แต่ตำรวจจะต้องตรวจสอบประเด็นนี้อย่างละเอียดอีกครั้ง
ว่าคนมีสีหรือคนในเครื่องแบบที่อยู่เบื้องหลังในแพร่เนี่ย
เบื้องหลังเสียแพร่มีจริงหรือไม่
หรือแค่เป็นคำกล่าวอ้างของเสียแพร่เท่านั้นนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องติดตามความคืบหน้ากันต่อว่า
ข่มขู่ทวงหนี้กับเจ้าอื่นแบบนี้อีกหรือไม่
มันก็จะเป็นคดีที่แยกกันไปนะฮะ